คนที่ติดเชื้อหรือว่าคนที่กำลังรอตรวจ
มันมีภาพออกมาให้เห็นแบบบ่อยเลยค่ะ
อย่างล่าสุดทางเพจหมอแหลปแพนด้า
ก็มีภาพที่แชร์ออกมา
คนไปนอนรอเตียง
อยู่ข้างโรงพยาบาลดังแถวพระราม

เอ้ยทำไมมันอยู่ในสภาพอเน็ตอนาจแบบนี้
ใกล้ถังขยะใกล้น้ำเน่า
แล้วดูสิคะมันดูไม่สะอาดเลยค่ะ
คือหมอแหลปแพนด้านะโพสต์ออกมา
เขียนสั้นว่าโอ๊ย
แต่คำอธิบายไม่ได้มีนะ
ว่าอันนี้มันเกิดขึ้นที่ไหนอย่างไร

คนเนี่ยทั้งนั่งทั้งนอนแล้วสภาพแวดล้อมมันก็ดูไม่สะอาด
กองขยะก็มีน้ำเสียก็อยู่ใกล้
เนี่ยหมอแหลปแพนด้าก็บอกแบบนี้ค่ะ
โอ๊ยแบบนี้โพสต์นี้ถูกแชร์ออกไป

บางคนก็บอกว่านี่เป็นโรงพยาบาลแถวพระราม๒
ไอ้ข้อความในการแสดงความคิดเห็นนี่สำคัญนะคุณนะ

จะได้ข้อมูลเยอะนะฮะเวลาเข้าไปดูนะฮะ

แต่ว่าข้อความความคิดเห็นหรือคอมเมนต์เนี่ย

ใช่ค่ะคือคนก็ไปแสดงความคิดเห็นด้วย
บอกว่าพวกโรงพยาบาลเอกชนควรจะประเมินศักยภาพ

เมื่อต้องรับตรวจด้วยเหตุว่าผู้ป่วยเหล่านี้

ก็ต้องหาพันธมิตรทางธุรกิจอย่างฮอสปีเทล

แต่การรับงานจากภาครัฐในการตรวจหาเชื้อ
ตามพื้นที่เขตต่างวันหนึ่งนะคุณ

แล้วก็จะมีผู้ติดเชื้อเนี่ยประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ของที่ตรวจอะ
คูณดูก็คือ๑๒๐คนต่อวัน
มันไม่มีทางเลยค่ะที่เตียงของโรงพยาบาลมันจะพอ

คือผู้ป่วยยืนยันมาเข้ารับการเจาะเลือด
แล้วก็รอการเคลื่อนย้ายไปรักษาต่อ

ใช่ แต่มาอีกหนึ่งคอมเมนต์เนี่ยน่าสนใจมาก

การที่มีคนมานอนรอข้างกองขยะเยอะแบบนี้

บอกว่าคนเหล่านี้นะฮะเป็นผู้ป่วยที่ทราบผลว่าติดแล้ว

แล้วก็จะขึ้นรถภายในวันนั้นค่ะ
แต่คนไม่สบายรอนานก็เลยพากันนอนรอค่ะ
รถหนึ่งคันจะไปได้ สิบถึงสิบสอง คน
ก็เลยต้องมารอนานตามที่เห็น
แต่คนที่มารอตรงนี้มีที่พักได้พักภายในวันนั้นค่ะ
คือมีเตียงแหละแต่รอรถมารับ
เราก็เป็นหนึ่งในคนที่เคยไปรอค่ะ
ข้อมูลตรงนี้ออกมาแล้วหมอแหลปก็กลับเข้าไปถามนะ
บอกว่าโอ้ถึงขนาดต้องรอแบบนี้เลยเหรอ
แสดงว่าคนกลุ่มนี้คือผู้ป่วยเหรอ?
แล้วต้องนอนรอรถรอเตียงแบบนี้เหรอมันเป็นไปได้ไหม
ทีนี้เราก็พยายามนะที่จะสืบหาพิกัดนะ

แล้วก็ตอนนี้ก็มีความพยายามในการสืบหาพิกัดสถานที่เกิดเหตุนี้ ค่ะ
ว่าเหตุการณ์มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่
และเป็นสถานที่ไหนจะได้ตรวจสอบข้อเท็จจริงให้ได้
คุณคิดดูสิถ้านอนกองกันอยู่แบบนี้และอีกอย่างเป็นผู้ป่วยด้วยแล้ว
คือเขาบอกว่าพอเนี่ยไม่สบายก็พากันนอนแบบนี้แล้วมันไม่สะอาดจริงอะ นั่นนะฮะ
เรื่องนี้จำเป็นต้องมีการตรวจสอบต่อด้วยนะครับ